รถใหม่ป้ายแดงก็ต้องเจิมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
จริงจะให้พระท่านเจิมก็ได้
หรือว่าท่านพระเกจิท่านเจิม

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ให้พระเจิม อา

อาจารย์ที่เจิมรถให้เธอเป็นใคร
คุณผู้ชมไปดูนะฮะ ไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไรค่ะ
แจรถกับ มิติใหม่ค่ะอาจารย์อวยพรหนูด้วยนะคะรวยๆอวยรับพรด้วย
รวยๆนะจ๊ะเฮงๆนะขับดีๆนะ โอ้ สวยนะ ค่ะอาจารย์
เนี่ยคอยนานหน่อยนะ นาน เรื่อยๆ

รออาจารย์หลายวัน เท่มากเลยอะ โอ้โห

หลังก็รู้แล้วว่าเป็นอาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุด

อัคระที่ว่าคือลายเซ็นต์ของคุณชัชชาตินี่แหละ

คือไปซื้อรถไฟฟ้ามานะฮะ

แล้วก็ชื่นชอบอาจารย์ชัดชาติเป็นแฟนคลับอาจารย์เลย
ขับมาดักเลยดักที่ไหนสวนลุม

ที่พี่เขาพูดว่าหนูมารออาจารย์หลายวันแล้วค่ะ
จอดรถดักรอเลยแล้วเจออาจารย์ชัชชาแบบนี้
อาจารย์ช่วยลงอัคระให้หน่อย
อาจารย์บอกจะลงอัคระเก้าชั้นลงไม่เป็นนะ

ก็เลยได้ลายเซ็นต์อันนี้นะฮะชาวเน็ตชื่นชมคลิป
แสดงความคิดเห็นมากมายบอกมิติใหม่นะ
เป็นเรื่องความรักความศรัทธาความชื่นชอบเป็นส่วนบุคคลแล้วกันนะฮะ
อาจารย์ชัชชาติคะตอนนี้รถที่จอดอยู่เต็มลาน
อันนั้นคือรถที่อาจารย์ต้องเข้าคิวไปเซ็นไปลงอัคระนะ

ค่ะ อาจารย์ชัดชาติ พระอาจารย์ชัดชาติได้ไหมเนี่ย